โซคูเนี่ยเห็นออกจอเนี่ยฮาแล้วเกินลงโซเชียลชีวิตจริงไม่รู้จะฮาหรือเปล่า
ตอนนี้ลูกสาวไงน้องยูจินน้องยี่หวาเริ่มโตเป็นสาวแล้ว
ถ้าวันหนึ่งบอกพ่อพ่อจ๋าหนูขอมีแฟนมาเนี่ยทำไงล่ะ

คุณผู้ชมต้องบอกอย่างนี้ว่าตอนนี้น้องยี่หวาแล้วก็น้องยูจินเขาก็เริ่มโตมากขึ้นใช่ไหม

แล้วน้องเนี่ยก็ความสามารถรอบด้านเลยทั้งร้องเพลงทั้งเต้น
ล่าสุดเมื่อวานนี้เจอพี่โจ๊กอัปเดตหน่อย
พ่อพ่อโจ๊กลูกสาวเนี่ยตอนนี้เริ่มโตเริ่มจะเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นแล้ว
วงไหมเห็นบอกว่าจะเริ่มไว้นงไว้หนวดอะไรยังไง
โจ๊กก็เปิดใจกลางวงสัมภาษณ์บอกว่าจริงในฐานะคนเป็นพ่อเนี่ยนะ
ไม่ได้ห่วงอะไรขนาดนั้นออกแนวเป็นห่วงมากกว่า
แล้วถ้าวันหนึ่งนักข่าวเรากระซิบถามเดี๋ยวน้องโตขึ้นมันก็เป็นเรื่องธรรมชาติของเด็กวัยรุ่นอะเนาะ
มีฟงมีแฟนได้ไหมยังไงดีพ่อ
พ่อบอกว่าเป็นเรื่องธรรมชาติตอนนี้ขอดันลูกสาวเต็มที่ในเรื่องของการทำคอนเทนต์ดีกว่า
ปลูกฝังให้ลูกเหมือนที่พ่อปลูกฝังพี่โจ๊กมาตอนเด็ก
ส่วนเรื่องเรียนคือต้องมาอันดับหนึ่งเลยนะคะ
เรื่องอื่นเอาไว้ก่อนไปฟังพ่อโจ๊กค่ะ
เรารู้สึกดีครับที่รู้สึกว่า มันเหมือนเป็นเพื่อนกับลูกมากกว่าเป็นพ่อ
อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะครับ รู้สึกว่าเรา เราเล่นกับเขาแบบ ใกล้ชิดสนิทสนมแล้วลูกก็เล่าทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยฮะก็มีความ
มีความเป็นครอบครัวที่ติดลูกภูมิใจมากครับแล้วก็คิดว่าวันหนึ่งเนี่ยเราจะ พอเป็นสาวแล้วเนี่ย
เราจะเราจะผลักดันเขา ส่งเสริมเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่ว่าเขามีพรสวรรค์ตั้งแต่เด็ก
เราไม่บังคับเรารู้สึกว่าเขามีแววเรารู้สึกว่าเราลูกเราเหมือนจะร้องเพลงได้ดีหรือว่าเต้นได้ดีอะไรอย่างเงี้ย
เราก็เลยสนับสนุนเต็มที่แล้วยุคนี้เป็นยุคโซเชียลเราสามารถ สร้างพื้นฐานของแฟนคลับ ให้เขาได้
แล้วก็ไปต่อยอดในอนาคตอะไรเงี้ยครับแต่หลักๆเนี่ยแม่เขา ชัดเจนมากว่าให้เรียนอันดับหนึ่ง นะครับ
แล้วก็ ที่ซ้อมดนตรีอะไรที่เหลือก็ลองลงมา
บอกแล้วเรื่องงานเรื่องคอนเทนต์ร้องเล่นเต้นทุกอย่างพ่อโจ๊กดันเต็มที่ส่วนเรื่องอื่นธรรมชาติลูก รอไปเลย
แต่สังเกตนะว่าพ่อจุ๊กเนี่ยเขาไม่เน้นเรื่องคนที่จะมาจีบลูกสาวเหมือนข้ามประเด็นนี้ไปเลย
แต่เอาจริงเคยจำได้ไหมเคยมีคลิปที่แบบว่าเพื่อนโรงเรียนน้องโทรมาหา
เป็นฟืนเป็นไฟอยู่นะ เป็นไฟอยู่
เขาโทรมาถามเรื่องเลขกันคุณพ่ออย่าคิดมาก